มีคนไปแจ้งความกับตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะคะกลัวว่าจะเป็นการจุรกรรม
แต่ทีนี้ตำรวจคาดว่าน่าจะเกิดจากความโมโหของคนที่มากดเงินแล้วเงินมันไม่ออกค่ะ
แต่สภาพนี้พังเละเลยนะคะ
ร้อยตำรวจเอกจำลองคงสวัสดิ์รองสารวัตรสอบสวนสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ร่วมกับตำรวจชุดสืบสวนและตำรวจฝ่ายปราบปราม
คนเขาแจ้งเข้าไปค่ะบอกว่ามีคนร้ายมาทุบตู้จนพังเสียหาย
หน้าจอพังเละและนี่คือ จุดที่เอาไว้เสียบบัตรนะคะ พังหมด เลย นะคะค่ะ อ้อ หมด เลย
จากการสอบถามเจ้าของร้านจุดเกิดเหตุบอกว่าตอนตีสามครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
จากนั้นได้ยินเสียงผิดปกติก็เลยลงมาดูได้ยินเสียงผู้หญิงพูดเสียงดังเลยค่ะ
บอกว่าพอแล้วพอแล้ว หลังจากนั้นก็รีบขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ซึ่งผู้หญิงเป็นคนขับส่วนผู้ชายใส่เสื้อสีแดงเป็นคนซ้อน
แต่น่าจะมาจากความโมโหค่ะที่อาจจะกดเงินแล้วมันไม่ออกมา

แล้วไปถามชาวบ้านแถวนั้นชาวบ้านเขาก็ให้ข้อมูลด้วยนะคะ

กดเงินไม่ออกออกแต่สลิป
และเงินในสลิปมันก็บอกแล้วไงว่าเราเงินหายไป

รวมถึงบางครั้งไม่มีแบงค์ย่อยด้วย
หลังเกิดเหตุการณ์มีการประสานเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้า

เพื่อหาเบาะแสผู้ที่ก่อเหตุทั้งสองคน
รวมถึงประสานเจ้าหน้าที่ธนาคารมาตรวจสอบนะคะ
แล้วก็จะดูว่าเอาให้สรุปจริงเลยว่ามันเป็นการจรกรรมหรือเปล่า